ของไทยแล้วก็หญิงติดไปด้วยนะครับโดยสิบทีมที่มีชื่อในการลุ้นรางวัล
ฟุตซอลยอดเยี่ยมของโลกนอกจากสองทีมไทยแล้วก็ยังมีนะครับ

ทีมชายนะครับผลงานของทีมไทย

แล้วก็เอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมนะครับรางวัลจะมี